โอ้โหนี่อันนี้สิฉันชอบมาก

โอ้โหนี่เธอช่วยดูหน่อยสิหน้านี้หน้า

ไม่รู้สิภาพมาเลยภาพอะ

เขาเล่นหนังหรือเขาอะไรอยู่นั่น อันนั้นเรียกว่า

เขาบอกว่าแซ่บที่สุดในสามโลกนะ

แบบคู่กับเป็นสไปเดอร์แมนเลย
เขาขึ้นปกหนังสือเขาเอง
เป็นเล่มสุดท้ายพร้อมกับแม่เขา
เดี๋ยวนี้หนังสือมันลากันไปเยอะมากแล้ว

ช่วยอ่านหนังสือกันหน่อยสิคะคุณ
ล่าสุดสร้างความตะลึงพึงเพลิดแก่แฟนคลับทั้งหลาย
ด้วยการประโคมโหมโปะโคตระ
อัญมณี เนืองแน่นราวมหาราณีทีเดียวเชียวคุณคะ อัญมณี โอ้โฮ
ช็อตนี้เนี่ยโดนใจแฟนคลับอย่างแรง
โดยเฉพาะนะคะติ่งไฮโซแซ่บต่างแดนนะ
ถึงกับร้องกรี๊ดแล้วบอกว่า
โอ๊ยคุณคะ Can you please launch line sticker?
เขาบอกว่าอยากให้พี่ออกลายสติ๊กเกอร์เลยว้าว

แต่จริงทำก็เป็นเอกลักษณ์เขานะ
คือดูหน้าสติ๊กเกอร์ไลน์คงจะเป็นหน้าพี่ปีปี้

เพชรยังไม่พอนะก็จะมีกระเป๋ายี่ห้อนั้นนะนะ